ตำรวจได้เข้าไปตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องหาชาวโคลัมเบียนะครับ
ที่ได้ตระเวนจรกรรมบ้านหรู
หลังพบเป็นสถานที่ใช้แบ่งสมบัติที่จรกรรมมาได้
ขณะที่ผู้เสียหายระบุว่าออกไปทำธุระนอกบ้านไม่ถึงครึ่งวัน

เข้าไปจรกรรมทรัพย์สินกว่า สอง ล้านบาท
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
นายไพโรธพงศาพิษหนึ่งในผู้เสียหาย
เล่าถึงเหตุการณ์ที่เขาถูกแก๊งต่างชาติชาวโคลัมเบีย
บุกเข้าโจรกรรมทรัพย์สินกว่า สอง ล้านบาท
จากบ้านพักภายในหมู่บ้านสัมมากรย่านรามคำแหง
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ซึ่งคนร้ายอาศัยจังหวะช่วงที่เขาทิ้งบ้านออกไปทำธุระ

โดยไม่คิดว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้คนร้ายเข้ามาก่อเหตุ
ของจริงๆสะสมมาบางชิ้นนี่สี่ห้าสิบปี
เป็นของที่ตกทอดมาตั้งแต่แม่ผม
แล้วก็มาถึงผมอีกทีอย่างเช่นแหวนแหวนแต่งงานเนี่ย
ที่บ้านผมเผอิญวางใจนะครับ
อยู่ที่หมู่บ้านสัมมกรสามสิบกว่าปีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็เลยอาจจะประมาทไปไม่ได้ติดสัญญาณกันขโมย

หลังจากนี้ก็คงจะต้องไปดำเนินการเหมือนกัน

แต่อย่างหนึ่งก็ยังรู้สึกดีใจอย่างหนึ่งว่า
ถ้าเกิดมันเข้ามาตอนที่เราอยู่นี่เราอาจจะถูกทำร้ายก็ได้
ผู้ต้องหาที่เข้าโจรกรรมบ้านนายไพโรธ
เป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ก่อเหตุลักษัพบ้านผู้พิพากษา
ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
และจากคำให้การของคนร้ายทำให้ตำรวจสามารถขยายผล
จนนำไปสู่การนำหมายสารเข้าค้นบ้านพักแห่งหนึ่ง
ซอยพหนโยธิน ห้าสิบสอง ย่านบางเขน ซึ่งเป็นบ้านที่กลุ่มคนร้าย
ใช้เป็นสถานที่แบ่งทองคำและเครื่องเพชรน้ำหนักกว่า หนึ่ง กิโลกรัม
ที่ลักมาจากบ้านของนายไพโรธก่อนนำไปขายต่อ
หรือแปรสภาพตามแหล่งต่างๆ โดยพฤติกรรมของกลุ่มคนร้ายโคลอมเบีย
จะแต่งตัวดีและเช่ารถยนต์ราคาแพง
ขับตระเวนกดกริ่งตามหมู่บ้านหรูทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล
หากพบว่าไม่มีผู้อยู่อาศัยก็จะเข้าโจรกรรมทันที
โดยจะพุ่งเป้าไปที่ตู้เซฟก่อนทำการตัด
และรื้อค้นนำทรัพย์สินมีค่าหนีไป
พลตำรวจโทสุวีระทรงเมตตารักษาราชการแทน
ที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบระบุว่า
จากการสอบปากคำหนึ่งในผู้ต้องหา
ได้ให้การซัดทอดอ้างว่าเงินและอัญมณีมีค่าที่ได้จากการลักทรัพย์

โดยผู้หญิงชาวต่างชาติที่เป็นภรรยาของผู้ต้องหาทั้งสองคน
ซึ่งล่าสุดตำรวจได้คุมตัวไว้สอบสวนเพิ่มเติม
และแจ้งข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
กลุ่มคนร้ายจะไปราดตะเวนสังเกตนะครับ
ว่าหมู่บ้านไหนที่รปภหย่อนยานในการปฏิบัติ

จึงถือโอกาสนี้เตือนไปถึงรอปภ.
หมู่บ้านต่างๆทุกหมู่บ้านนะครับ
ขอให้ปฏิบัติให้เคร่งครัดในกรณีคนที่เข้าออก
ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะหรือโดยตัวบุคคล
มีการติดตามว่าเข้าไปข้างในนั้น
เพื่อพบปะบุคคลที่อยู่ในหมู่บ้านนั้น
หรือเข้าไปโจรกรรมทรัพย์สินครับ
สำหรับกลุ่มคนร้ายชาวโคลัมเบียกลุ่มนี้มีทั้งหมด หก คน

ส่วนที่เหลืออีกสองคนอยู่ระหว่างการหลบหนี
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาทั้งหมด
เคยมีประวัติถูกจับกลุ่มและถูกผลักดันออกนอกประเทศไปแล้ว
ก่อนที่จะทำหนังสือเดินทางโดยใช้ชื่อใหม่เข้ามาในประเทศไทย

โดยกลุ่มคนร้ายได้ตระเวนโจรกรรมทรัพย์สินถึง หก ครั้ง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้า
และถูกจับตัวได้ในวันที่ หก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา

เพื่อป้องกันกลุ่มอาชญากรข้ามชาติ
ที่อาจจะแฝงตัวเข้าประเทศไทยในคราบของนักท่องเที่ยว
โดยจะจัดทำระบบสแกนลายนิ้วมือทั้งสิบนิ้ว
เพื่อยืนยันตัวบุคคลที่แท้จริง
โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปลายปีนี้
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน